ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่ามันน่าตกใจจริง ค่ะ
เจ้าของรถคันนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าโชคร้ายอะอืม
คือแจ็คพอร์ตงานเข้าคุณแม่มากับลูกสาว
จอดรถอยู่ที่แยกไฟแดงแถวพงเพชรแถวงามวงวานะฮะ
ติดไฟแดงอยู่ ไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
พี่จับเลย จับเลย โทร

พี่จับเลย
ตำรวจอยู่ค่ะ มันมาทำร้ายหนู
อยู่ตรงงามวงวานค่ะ งามวงวานนะคะพี่ เขามากับหนูอะค่ะ เท่าไหร่คุยกับตำรวจ ค่ะเราค่ะเนี่ยค่ะอยู่ตรงสี่แยกอะค่ะที่เป็น จัดการมันพี่ นี่ฮะ

ฟาดเลยฮะ คือทีแรกคิดว่าเออจะแค่มาขวางมาทุบแต่กระโดดขึ้นมาเนี่ยฮะ คือเหยียบจนกระจกแตกอะ ค่ะ โอ้โห

โอ้โห คือกระทืบใส่เลยอะกระจกอะ
โอ้โห คือใครจะไปคิดว่าเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้

ท้ายคือตรงนั้นมีป้อมตำรวจอยู่ไม่แน่ใจว่านี่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ในชุดครึ่งท่อนหรือเปล่า
อ่าเป็นไปได้เพราะว่าลักษณะผมสั้นเกลียนก็อาจจะใช่ พี่อาจจะออด
อาจจะออกเวรหรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่าก็มีชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยพอดี

แล้วก็มาช่วยกันจับตัวนี่พี่ผู้หญิงเจ้าของรถก็ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
ขอสักทีป้าบเข้าไปนี่โอ้โหอยู่ดีอะไรเนี่ย
คือเจ้าของรถเนี่ยคุณสุรีพรนะครับทุกผู้ชมครับ ลงจากรถไปเลยนะครับ
แต่ว่าทางพลเมืองดีแถวนี้ก็มาช่วยกันห้ามด้วยนะ
แล้วก็ช่วยกันจับคนที่ก่อเหตุด้วย
คุณสิริพรบอกว่าขับรถมาจากอายุทยามารับลูกสองคน
เป็นลูกสาวไปกินข้าวในห้างแถวงามวงวานนะฮะ
พอขับออกมาติดไฟแดงแยกพงเพชรอยู่เลนขวาสุด
เจอชายในคลิปเดินมาขวางหน้ารถก่อน
แล้วก็พูดโวยวายอะไรก็ไม่รู้
ลูกสาวสองคนอยู่ในรถด้วยเห็นท่าไม่ดี
ตอนนั้นยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้ว

อยู่ดีผู้ชายคนนี้ฮะคลั่งอะไรก็ไม่รู้
กระโดดขึ้นมานอกจากใช้มือทุบฝากระโปรงหน้ารถแล้วเนี่ย
กระโดดขึ้นมากระทืบกระจกหน้ารถนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ก็เหมือนกับในคลิป
นะครับ กำลังจะออกรถไปก็มีชายคนนี้มายืนข้างหน้า แล้วก็มายืนเหวี่ยงกว่าโวยวายเราก็บีบแตรไล่ เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ไม่ออกไป
เราก็เปิดกระจกเราก็บอกมาทำอะไรอยู่แบบโป่ง
แล้วเขาก็ปีนขึ้นมา เอาตีนกระทืบกระจกจนแตก

เสร็จปุ๊บตำรวจเขาก็ออกมาจากป้อมไว้
แล้วก็มีพลเมืองดีเข้ามากลุ่มนึงน่ารักมาก

แล้วก็เอาเทปพันท้ายล็อกมือให้เรียบร้อย

จะมีป้อมตรงนั้นแล้วขอบคุณพลเมืองดีมากเลยค่ะพี่
เขาถ้าไม่ได้กลุ่มนั้นนะเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง

คือเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวได้นะครับ
ตรงนี้ท้องที่สพรัฐนาธิเบสนะครับทุกผู้ชมครับ
สรุปแล้วผู้ชายคนนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ดมกาวแล้วเมากาวแล้วก็คลุ้มคลั่ง
คือตรวจค้นในกระเป๋าคาดเอวนี่มีบัตรประชาชนนะครับ

บรรจุกาวอยู่หนึ่งขวด ภูมิกับการสพรัฐนาธิเบศพันตำรวจเอกเมสนนนาขวัญนะครับท่านบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
เนี่ย ผู้ต้องหาก็ถูกคุมตัวได้ก็ถูกนำมาโรงพัก
แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถสอบปากคำได้

วกวนพูดจ้าไม่รู้เรื่อง

ต้องทิ้งไว้คืนนึงจนอาการดีขึ้น
วันนี้ ถึงเอาตัวมาสอบปากคำ
นายหัสดีสารภาพว่าทำลงไป

เมาแต่เจ้าหน้าที่บอกจะเครียดอะไร
เมากาวแล้วหลอนมากกว่าหรือเปล่านะชักไปซักมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาคิดว่ารถยนต์ของผู้เสียหายเนี่ยจะมาชนเขา เออนี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเรื่องเสพยาเสพติดนะครับแล้วก็ทำให้ อ๋อคิดเองเออเอง

ทีก็ต้องไปดูว่าประกันเขาจะไปไล่เอาผิดกับคนนี้ได้ยังไงหรือเปล่า
หรือถ้าไม่มีประกันเนี่ยคนขับรถแม่หัสดีเขาจะ

กระจกแตกทั้งบานเลยเนี่ย ครับ นั่นน่ะสิคะ ข่าวเมื่อ